คุณผู้ชมคะเคยไปกินข้าวร้านนี้ไหมคะ
อยู่แถวแถวเกษตรนวมินสถานีมีหอย

ร้านดังค่ะคนเคยชวนดิฉันไป
บอกว่ามันตลกก็จะเป็นผู้ชาย
แต่งตัวเป็นผู้หญิงก็เต้นแล้วก็มาเสิร์ฟอะไรอย่างนี้
แต่มันมีคลิปนี้เห็นไหมทำท่าแบบนี้
แล้วที่ยืนอยู่เป็นเด็กคือไปกางขาแหกขาแล้วก็

แล้วก็ตามไปเรื่อยเลยเด็กเดินหนีก็ตามไปเรื่อย
เอาจริงเด็กตกใจนะเด็กกลัวนะ
คือเด็กอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสื่อหรือว่าส่อทางไหน

แล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียวอะคนเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ไง
แต่คนอื่นที่เห็นก็มองว่ามันไม่ควรใช่ไหม
ใช่แล้วคนก็โพสต์ในโลกออนไลน์

ถ้าคุณจะทำแบบเป็นผู้ชายแต่งหญิง

ก็ไม่ว่ากันมันก็อาจจะเป็นแบบการสร้างจุดเด่นให้ร้าน
แต่บางทีท่าเต้นของคุณ
กระทำที่คุณทำกับเด็กอะไรแบบนี้มันไม่เหมาะ
ร้านนี้จุดขายเขาคือเอาชายหนุ่มใช่ไหม

ก็แต่งตัวเป็นเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารนั่นแหละ

แล้วก็จะเต้นกันอย่างนี้ตลอดนะคะ
แล้วทำไมชื่อสถานีมีหอยเขาเน้นอาหารด้านหอยใช่ไหม

แล้วก็จะเป็นจุดขายคือพนักงานเสิร์ฟเป็นผู้ชาย
หุ่นดีแล้วก็จะนุ่งน้อยห่มน้อยอย่างนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไป ที่ผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่าคุณวีรศักดิ์มัสอาว
เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านค่ะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันที่ลูกค้ามารอคิวที่ร้านเยอะมาก
จะเต้นให้ลูกค้าดูทั้งในร้านทั้งนอกร้าน
แต่วันนั้นคนรอคิวเยอะก็เลยไม่อยากให้ลูกค้าเบื่อที่ต้องรอนาน

ใจเขาเขาบอกว่าตั้งใจจะสร้างเสียงหัวเราะ
รับว่าสนุกเกินไป
ลืมไปว่าเด็กมายืนดูอยู่

เต้นรอบรอบแล้วก็เดินเดินอยู่อยู่
ไม่ใช่บอกว่าปุ๊บไปแหกขาเลย

คือท่าเต้นที่ผมจะเดินวนอะไรอย่างนี้ครับ

ยอมรับว่าผมลืมตัวไปนิดนึง
ผมลืมตัวอันนี้ยอมรับผิดเลยยอมรับผิดว่า
ลืมตัวเราคิดว่าเขากำลังสนุกกับเรา
แต่เราลืมลืมคิดไปว่าคือเขาเป็นเด็กอะไรอย่างนี้ครับ
แต่อยากจะบอกว่าเราผมไม่ได้ตั้งใจว่าอยู่ผมก็ไปแหกขาใส่เด็กเลย
มันไม่ใช่แล้วชุดอะมันเป็นชุดเซลมูนชุดเซล
แล้วทุกคนคือเราใส่ขาสั้นหมดเลย
ไม่ใช่บอกว่าใส่กางเกงในอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับผม
จริงถามว่าไม่เหมาะสมไหมอันนี้ผมก็ยอมรับแหละถ้า
แล้วแต่มุมมองว่ามันเป็นเด็ก
อันนี้ผมยอมรับว่ามันไม่เหมาะสมจริงก็ยอมรับครับผมผม

หุ้นส่วนร้านอีกคนนึงนะคะชื่อว่านายสารวุฒิสิริเพชร
เขาบอกว่าจริงแล้วคอนเซ็ปต์ของร้าน
จากขายอาหารแล้วเนี่ยจุดเด่นหลักก็คือเน้นความสนุกความเฮฮา
ก็คิดตลอดว่าคนที่มาในร้านไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นคนในครอบครัว
พอมาแล้วก็อยากจะให้ได้ความสุขกลับไปทุกคน
ตั้งแต่เปิดร้านมาโดนกระแสโจมตีเป็นระยะอยู่แล้ว
แต่เชื่อว่าทั้งหมดเกิดจากความหวังดีที่คนเห็นแล้วอาจจะมองว่าไม่เหมาะสม
ทุกความเห็นทุกเสียงด่าทางหุ้นส่วนร้านก็บอกว่า
รับทุกความคิดเห็นน้อมรับทุกเสียงด่าก็รับมาทบทวน
อะไรที่มันแย่จริงไม่ดีจริงก็นำมาปรับปรุงแก้ไข
สำหรับคนที่ไม่เคยมาเขาก็เลยเชิญชวนว่าให้มาลองดู
ถ้าไม่ชอบก็ด่าได้ไปด่าได้
เนี่ยร้านปกติเขาจะเป็นอย่างนี้ ใช่ใช่
คนที่มากินไปก็ดูไป ก็ดูไปสนุกไป
ผมก็ไม่เคยไป ลองไปไหมล่ะ ดิฉันพาไป

ให้เขามาเต้นเดี๋ยวให้มาเต้นใส่คุณภาคภูมิ
ก็ถือว่าเป็นจุดขายของร้านเขานะ

ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่มุมมองแล้วล่ะ